ไปขโมยอะไหล่รถตามหมู่บ้านต่าง
คนที่เขาถูกขโมยเนี่ยล่าสุดเลยคือเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณห้าทุ่ม
ขโมยขโมยยางอะไร
แล้วก็ฝาครอบล้อแม็กซ์ทั้งสี่ล้อไปเลยนะคะ
บอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะเมื่อปีที่แล้วก็โดน
ทีนี้เธอก็เลยพาผู้สื่อข่าวไปสำรวจตรวจสอบ
เจ้าของรถก็คือนายสุดใจสิงห์เงินอายุสามสิบแปดปีค่ะ
พาผู้สื่อข่าวไปสำรวจความเสียหาย
เจ็ดกไก่งงสามหนึ่งเจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร
หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายไปขโมยยางอะไหล่รถยนต์
ขณะที่รถจอดอยู่หน้าบ้านเห็นไหมชี้ร่องรอยแบบนี้นะ
คัตเตอร์ค่ะกรีดนะกรีดเข้าไปเลย
แล้วก็ไปเอายางอะไหล่นะคะรวมถึงฝาครอบล้อแม็กซ์ทั้งสี่ล้อ

คุณสุจัยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าจอดรถอยู่หน้าบ้าน

ซอยที่หนึ่งตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
สักประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
พอรุ่งเช้าค่ะสักประมาณเจ็ดโมงจะขับรถไปทำงาน
กรีดกันชนด้านท้ายแล้วก็ขโมยยางอะไหล่ไปแล้วก็
ตรงจุดนี้เป็นกระดุมล้อแม็กซ์ทั้งสี่ล้อ
คุณสุจัยบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผมโดนทำแบบนี้

ยางอะไหล่รถคันนี้ก็ถูกขโมยไปแล้วครั้งหนึ่ง
ซึ่งขณะนี้ที่จังหวัดปฐุมธานี
มีคนร้ายก่อเหตุขโมยยางอะไหล่เยอะขึ้นทุกวี่ทุกวัน
เพราะฉะนั้นฝากหน่อยฝากตำรวจในท้องที่มาช่วยดูแลให้ถึงหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่ปฐุมธานีก็เป็นยางล้อแม็กซ์ตอนนี้มาเป็นยางอะไหล่แล้วนะ

ไปดูเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
ก็พยายามนะคะเอาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ